เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนึงที่ร้องสื่อมวลชนบอกช่วยด้วยค่ะ
ญาติสนิทของเธอเนี่ยเมาแล้วก็ข่มขู่ว่าจะทำร้ายเธอนะคะ
ซึ่งตำรวจมาก็แค่ระงับเหตุ
แต่ว่าจับตัวไปก็ปล่อยมายังสร้างความเดือดร้อนอยู่เรื่อยค่ะ

ป้ารินถือมีดมานะจะมา

นะ ละ อย่ามาเถียงที่บ้านมีกล้องวงจรปิด อ้ามาตรวจตรวจกูกูติดยาที่ไหน ฮะ ใครทำร้าย ไอ้เงาคนติดยา ผม
ฮะ มึงไปเรียกตำรวจมาตรวจตรวจประวัติกูไม่มีหรอกขี้ยา

แล้วก็บุกลุก แจ้งความ
ผมไม่มีคุณมาแจ้งความกับผมแบบนี้ไม่ได้

แต่หนูก็ต้องไปที่โรงพักก็ต้องควบตัวเขาไปด้วย

อันนี้คือตำรวจมาแล้ว
ตำรวจก็มาระงับเหตุควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไป
นะคะเพราะว่าไปสุดท้ายเนี่ยไปตีหัวผู้ชายคนหนึ่งจนเลือดอาบเลย
แล้วคือชาวบ้านก็บอกว่าเวลาเมาแล้วเอะอะโวยวายทุกที
บางทีก็ปลาขวดเข้ามาในบ้านของเธอด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยต่อกับคุณ นลินรัตน์

ก็บอกว่าคนในคลิปเนี่ยก็คือนายสุรศักดิ์
แล้วทุกวันเนี่ยก็กินเหล้าพอเมาก็อารวาสแบบนี้ค่ะ
ทำร้ายข่มขู่ครอบครัวเธอตลอดเลย
พอเธอไปแจ้งความตำรวจก็มาควบคุมเหตุ
แต่ไม่เคยเอาตัวไปบำบัดหรือพาออกนอกพื้นที่เลย
พอตำรวจปล่อยตัวปุ๊บในตายก็กลับมาเอะอะโวยวายที่บ้าน
แล้วก็ท้าทายด้วยบอกไม่กลัวหรอกตำรวจน่ะ
แบบว่ามาข่มขู่เราบางครั้งแบบเขาเมาหรืออะไรอย่างนี้
ชอบถือมีดถืออะไรมาแบบที่จะทำร้ายแม่หนูอะไรอย่างนี้
บางครั้งลูกหนูนั่งอยู่ก็ตบหน้าลูกหนู
แต่อันนี้คือมันหลายปีแล้วที่มันตบแล้วลูกหนูยังเล็ก
นั่งอยู่หน้าบ้านมาตบเมาแล้วคืออารวาสแล้วแจ้งตำรวจ
ทุกครั้งก็คือไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเลย
ใช่แล้วก็คือโทรมาก็คือกว่าจะมาเนี่ย
ไม่ตายก่อนหรือไงแล้วทีนี้มาก็ไล่เข้าบ้านไล่เข้าบ้านเหมือนเดิม
บางครั้งที่เขาเห็นอย่างนี้คือเราเป็นญาติใช่ไหม
คือจับคุมไปวันเดียววันต่อมาคือปล่อยออกมาแล้วอะ
แต่คือเราก็แบบเออขอเขาได้ไหมแบบว่าอยากแบบให้จับไปบำบัดควบคุมตัวอะไรอย่างนี้
อารวาสทุกรอบมามาตลอดตำรวจไปก็ออกมาอารวาสอีก

ทุกข์ของคนในชุมชนนะเพราะว่าก็ไม่ใช่บ้านญาติตัวเองอย่างเดียวนะคะ
เดือดร้อนจากพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
คนอื่นที่อยู่ในชุมชนเขาบอกเขาก็ได้รับความเดือดร้อนแบบนี้เหมือนกัน
เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปนะคะไปที่บ้านของในตาย นะคะ ครับ
แล้วก็พยายามอธิบายให้ในตายบอกโอ้เพื่อนบ้านเขากลัว
เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวจากนี้ไปถ้ากินเหล้าเมาเนี่ยอยู่ในบ้าน
ในตายก็รับปากนะคะจะไม่ไปยุ่งกับครอบครัวของญาติของตัวเองแหละ
งั้นเดี๋ยวอยู่ในบ้านก็เดี๋ยวต้องรอดูพฤติกรรมค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มาก็ทางญาติเขาบอกว่า
ก็ไม่สามารถจะควบคุมตัวในตายได้
ครับ อันนี้แถวนี้นี่เองนี่เนาะราชเทวีใช่ไหม นะคะใช่ค่ะ